ทีนี้คุณผู้ชมไปดูผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ
ขับรถพ่วงมาจู่ลงจากรถพ่วง
ลากมีดดาบมีดดาบยาวประมาณนี้ค่ะ
ลงมาจะไปฟันคันหลังเดือดมาก
แล้วต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ

เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้แซง

โทษไม่เห็นจริง แล้วมีดมาฟันกูเลย

แต่จังหวะที่เขาปรีเข้ามาดูจากสีหน้าดูเหมือนเขาโกรธเต็มที่ดูนะ

บางระจันบางระจันบางระจัน

เออ เดือดมากจริงคุณผู้ชม
ทีนี้ รถคันข้างหลังล่ะ
เขาทำอะไรเหรอเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะคะ
เจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเล่าให้เราฟัง
เจ้าของกล้องหน้ารถชื่อว่าคุณรัฐพงศ์บอกว่า
เขากำลังขับรถบรรทุกพ่วงบรรทุกน้ำอัดลม
จะไปส่งที่จังหวัดสกลนคร
ก่อนหน้านี้รถเพิ่งจะหลุดไฟแดงมา

ด้วยความเร็วสักประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เขาเห็นว่าข้างหน้ามีรถบรรทุกน้ำมันจะออกจากปั๊ม

แต่รถบรรทุกน้ำมันจะออกจากปั๊มก็เลยเบี่ยงขวา
เพื่อจะให้รถบรรทุกน้ำมันออกจากปั๊มได้
เป็นคนดีแล้วหนึ่งก็ดีนะคะ

ตอนนั้นเขาบอกว่ามองกระจกหลังแล้วนะ
ว่าไม่มีรถพอออกเลนขวา
แล้วก็ตบเข้าเลนซ้ายเลยตามปกติ
สักพักหนึ่งรถบรรทุกคันหลังเนี่ยแซงขึ้นมา
แล้วมาจอดข้างหน้าก่อนที่จะวิ่งลงมา
แล้วก็ถือมีดดับยาวลงมาด้วย
ตอนนั้นเนี่ยคืองงมากว่าเกิดอะไรขึ้น

เห็นไหมเขาตะโกนกลับไปขอโทษขอโทษขอโทษ
ผมหลบรถที่จะออกจากปั๊ม
นี่แหละค่ะพอคู่กรณีได้ยินคำว่าขอโทษ
ก็กลับขึ้นรถไปนะเอายังดีหน่อย
เห็นไหมคาถานี้มันได้ผล
ขอโทษขอโทษไว้ก่อนเลยนี่ค่ะใจเย็นลง
แล้วก็กลับขึ้นรถไปพร้อมกับมีดดาบอันนั้นนะคะ
ทีนี้เจ้าตัวก็คือคุณรัฐพลบอกว่า
สาเหตุน่าจะเกิดจากคู่กรณีไม่พอใจ
ที่ตัวเองเนี่ยเบี่ยงขวาออกมาแล้วก็ไม่ยอมให้คู่กรณีแซง
แต่คุณรัฐพงศ์ยืนยันนะคะว่า
เบี่ยงออกเลนขวามาเนี่ยคือแค่จะหลบรถบรรทุกน้ำมัน
ที่ออกจากปั๊มเท่านั้นไม่ได้จะกวน
ไม่ได้จะอยากมีปัญหากับใครนะคะ
ใจเย็นได้เบาได้เบานะคะ